คลับลุงตู่ไม่ต้องน้อยใจ เบิร์ตเอาข่าวมาเสนอแล้วนะครับเมื่อวานนี้ท่านนายกนะครับไปตรวจรถไฟฟ้าสายสีชมพู
แต่แหมมีคนมาทักจะทักหรือจะแซวจะชวนกินลาบเลือดครับ
ระวังนะครับระวัง
ขออนุญาตครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ ก็โอ้โหแฟนคลับไม่ใช่น้อยๆนะ ค่ะ
ไปรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับคุณผู้ชมไปตอนนี้ไม่ขากลับแล้ว
ขากลับแล้วก็โอ้โหแฟนๆมาดักขอลายเซ็นแล้วเขามาขอเซลฟี่
ปรากฏว่ามีพี่คนหนึ่งนะ ลาบเลือดสักจานไหมครับพี่ตู่ขา
จังหวะนั้นเนี่ย คือพลเอกประยุทธ์ฮะ โอ้โห คือ คือรอบๆข้างก็คิดว่าใคร
ใครมาหาเรื่องคุณผู้ชมครับพี่คนเดิมตะโกนกลับมาอีก
ลาบเลือดสักจานไหมคะคือคุณผู้ชมครับพี่เขาขายลาบน้ำตกจริง
พี่เขาขายลาบน้ำตกยิงเลยถามว่านายกเอาลาบเลือดสักจานไหม
นายกก็ยิ้มนะฮะแล้วบอกกับว่าไม่ทานแล้วก็รีบออกไปเลยเดินออกไปเลย
แม่แต่ขายลาบน้ำตกมันก็มีเมนูตั้งเยอะนะ
จะแนะนำเมนูก็แหมน่าจะเป็นเมนูอื่นนะครับ